สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหลายพื้นที่ของประเทศไทยกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์ฝนทิ้งช่วงนะคะ
ขณะที่บางพื้นที่เนี่ยตื่นขึ้นมาเช้าเนี่ย
อากาศร้อนจัดตกบ่ายไปฝนเทลงมาค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานมีฝนลดลงค่ะ
คุณผู้ชมในระยะนี้โดยฝนเนี่ยจะตกร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
อุณหภูมิอยู่ราวยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ
จุดใดไม่มีฝนเนี่ยร้อนเอาเรื่องเลยทีเดียว
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศแปรปรวนครึ่งวันเช้าร้อนจัด
หลังบ่ายฝนตกหนักแต่ตกเป็นหย่อมๆค่ะ
ไม่กระจายตัวร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
พื้นที่ติดทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าขนอง
ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ตกหนักฝั่งอันดามันพื้นที่ใดมีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิไม่ร้อนมากนักค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศา
คุณผู้ชมครับประเทศไทยในฤดูฝนเนี่ย
บางทีเราก็เผชิญกับปัญหาน้ำรอการระบายใช่ไหมคะ
ที่เมืองเวนิสของอิตาลีก็ต้องเผชิญกับปัญหานี้เช่นเดียวกันค่ะ
แต่ไม่ได้เกิดจากฝนนะคะที่อิตาลีเนี่ยเกิดจากการที่น้ำทะเลหนุนสูงค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะคือเมืองเวนิสของอิตาลีค่ะ
ต้องเผชิญกับน้ำท่วมกลางเมืองนี่คือกลางจตุรัสกลางเมืองนะคะ
ประชาชนต้องทานข้าวริมน้ำท่วมแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เกิดจากปัญหาน้ำทะเลหนุนสูงท่ามกลางปัญหาน้ำทะเลกัดชอบชายฝั่งค่ะ
ทำให้มีการประท้วงนะคะเรียกร้องให้ยุติการเดินเรือขนาดใหญ่ในอิตาลีค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ